ระยองอะเจอเป็นศพ เจอเป็นทั้งตัวเลย อยู่ริมถนนข้างศาลเพียงตาครับคุณผู้ชม อุ้ย
ไม่เซ็นเซอร์เลยเนี่ยครับนอนโอ้โหคอเป็นรูอยู่น่ะ

เหมือน ก็ว่าอยู่ทำไมไม่ เซ็นเซอร์ เออ

ไม่ใช่ตุ๊กตายางเป็นหุ่นพลาสติก

หลอนบอกเลยเหมือนคนมาก

มาตั้งอยู่ข้างศาลเพียงตาริมถนน
แล้วใครขับรถผ่านมานี่ไม่หักหลบอะเนี่ย

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับจุดนี้คือ

อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองฮะ

สพนิคมพัฒนามาด่วน

อยู่ข้างศาลเพียงตานี่นะครับ

เป็นหุ่นพลาสติกแต่เหมือนจริง

มะขามคู่มาเก็บออกไปเลยรีบเก็บออกไปเลย
นะครับตอนนี้เนี่ยเหลือ

กับผ้าขาวครับกับผ้าขาว

ก็ตกใจเหมือนกันครับผมครับผมก็ตกใจเหมือนกัน

ทำไมมันไม่บวมไม่ขึ้นอืด
ก็ตกใจครับคิดว่าเป็นคนตายจริง
สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นการทำพิธีศัยศาสตร์อะไรสักอย่าง
แล้วก็หรืออาจจะคนเอาหุ่นที่ชำรุดแล้วเอามาทิ้ง
แล้วทำไมพ่อต้องเอามาทิ้งตรงนี้
ทำไมมาทิ้งตรงนี้ บางคนก็บอกว่าเออ ช่างสารนะ องค์ประกอบมันใช่เลย
อาจจะเป็นการแก้เคล็ดก็เป็นได้

ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาแก้ยังไงนี่ไง

ดอมเลยไปหน่อยมันจะมีร้านนวดนะ

ที่แบบเขาแบบจิตอ่อน
อย่างนี้ไปเห็นอย่างนี้เขา และข้างหน้าเป็นป่าเป็นทางโค้ง
ขึ้นมาปั๊บถ้าเห็นโป๊ะตกใจ
ตกใจ รถคว่ำได้อุบัติเหตุได้นะคะ